พี่ชายไม่พอใจครับไปเอาปืนมาฮะไปเอาปืนมา

ครับ ใกล้คนยิงใกล้คน
กับลูกสาวของนายดานัยรถทิพย์ครับร้องไห้แทบขาดใจ
หลังจากนายดานัยเนี่ยถูกปืนลูกซองยิงเข้าที่ไหนบ้าง
ที่หน้าที่หน้าอกเจ็ดแผลครับ
แล้วก็ยังมีร่องรอยถูกของมีคมฟันที่ไหล่อีกแผลหนึ่ง
เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านนะครับที่ตะบนนาซายอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ส่วนคนร้ายก็เป็นพี่ชายแท้ของผู้เสียชีวิตแหละครับ
เสรีรถทิพย์อายุสี่สิบหกก็รอมอบตัวกับตำรวจ
ปืนกับมีดที่ก่อเหตุอยู่พร้อม
นอกจากนี้นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย
ก็คือนายธนัดรถทิพย์อายุยี่สิบสามเป็นลูกชายของนายเสรี
คนที่ยิงอะนะแล้วก็เป็นหลานของนายดานัยคนตายอะนะ
คือ หลานเนี่ยถูกฟันด้วยมีดพระอาการสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
นายเสรีเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุดันัยน้องชายเนี่ยน่าจะเสพยามาแหละแล้ว
ดื่มเหล้ามาจนเมาด้วยถือมีดพระบุกเข้ามาที่บ้าน
เอะอะโวยวายมาฟันรถกระบะมาฟันรถจักรยานยนต์
มาฟันสุนัขเจออะไรฟันหมดว่างั้นเถอะ
เขากับภรรยานะครับนะฮะก็จะถูกฟันด้วย
จังหวะนั้นนายธนัดลูกชายกลับบ้านมาพอดีก็
เข้ามาช่วยก็เลยถูกฟันเข้าที่แก้มครับ
จากนั้นนายดานัยยังจะมาไล่ฟันเขาอีกนะครับ

นางสุธินรถทิพย์อายุหกสิบเก้าปีโอ้นี่คนนี้น่าเห็นใจ
เป็นแม่เป็นคนกลางอะก็บอกลูกสองคนทะเลาะกันประจำ
เป็นไม้เบื่อไม้เมากันนะครับ
เคยไปแจ้งความที่โรงพักแล้วเหมือนกันนะ
แม่ก็ห้ามทั้งคู่แหละแต่ห้ามยังไงก็ไม่ฟังครับ
เบื้องต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหานายเสรีนะครับมีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็
ฆ่าผู้อื่นโดยมีและใช้ปืนครับ